ขายของอยู่หน้าร้านคนก็พลุกพลาดนะ
พอจะปิดร้านเข้านอนเนี่ยปรากฏว่าต้องตกใจครับ
ตกใจอะไรล่ะไม่ตกใจได้ไง
ห้องถูกลื้อฝ้าถูกลื้อเงินหายไปสองล้านห้านะครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดคนร้ายเนี่ยเดินผ่านไปเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นะ นะครับ
ปีนหนีออกมาจากบ้านหลังหนึ่งเกือบสองทุ่มของวันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมา
ได้ทรัพย์สินจากบ้านผู้เสียหายไปกว่าสองล้านบาทคุณผู้ชม

จุดเกิดเหตุเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นนะครับปลูกติดกันในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ตะบนบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะครับ
ไปพูดคุยกับนางสาวอรพินตรีสวัสดิภัยบูลอายุเจ็ดสิบเจ็ด
ท่านเป็นผู้เสียหายท่านเล่าบอกว่าโอ้โห

คนร้ายก่อเหตุเธอขายของอยู่หน้าร้านฮะ

ที่ร้านขายข้าวมันไก่ก็อยู่ใกล้
ส่วนหลานเนี่ยนั่งทำงานอยู่ในบ้านชั้นล่าง
พอปิดร้านนะครับจะอาบน้ำเข้านอน
ฝ้าเพดานเป็นรูโหวอยู่เนี่ยนะฮะ คนร้ายปีนหลังคาเข้ามา
คุณผู้ชมแล้วทุบหลังคาบ้านแล้วก็หย่อนตัวทำอย่างกับสไปเดอร์แมน
หย่อนตัวลงมาจากฝ้าแล้วรื้อค้นทรัพย์สินในห้องนอนสามห้องโอ้โห
เวลามันเยอะจริงคือตอนนี้กลัวมากหาซ่อมหลังคาก็ยังไม่ได้
นะครับช่างก็ไม่มีนอนไม่หลับยันเช้าเลยเรียกร้องให้ตำรวจ

แล้วไงให้หลานพาขึ้นไปนอนหลานบอกโอ้โหใครมาลื้ออะไรเนี่ย
มามี่มาดูหน่อยดิ แล้วเลยไปเดินไปดูบอกตายแล้วขโมย
สามห้องนอนนะมันลื้อหมดเลยโอ้โหมันเก่งนะมันออกจากหน้าหน้าต่างนี้
ลงมาออกจากประตูหน้าแล้วก็ขึ้นลงระเบียงระเบียงเสร็จแล้วก็
กระโดดลงมา ขอให้เขาจับได้เถอะขอให้จับได้เถอะ
จะได้ของคืนมาก็ยังดีอะใช่ไหม ที่เบิร์ตบอกว่าสองล้านกว่าบาท
มีอะไรบ้างคุณผู้ชมครับไปดูฮะพระล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะ
หนึ่งองค์สร้อยคอทองคำนี้เป็นมรดกตกทอดกันมา
น้ำหนักสามบาทสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทเงินสดเกือบแสน
ช่วงเกิดเหตุนั่งอยู่ในบ้านได้ยินเสียงคล้ายคนทุบบ้านสองสามครั้ง
แต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรคิดว่าแมวมันกระโดดเกาะฝ้าเพดาน
โอ้โหเสียไปเป็นล้านตกใจมากครับ
ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ฮะ
มันรู้สึกว่ามันไม่ปกติอะเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราคิดว่าเออแมวหรืออะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราไม่เห็นว่าเออมันไม่มีเงาอะไรอย่างนี้
ก็มารู้นี่แหละว่าเสียงที่ได้ยินมันเป็นโจร
นอนไม่หลับค่ะตีสามตีสองตีสามสองคืนแล้วค่ะ
กลัวมันอยู่มาโอ้โหสามสิบปีแล้วเนอะเจ๊เนอะ

ส่วนคุณยายแม้นคุณยายแม้นเป็นใครอีกอะ
คุณยายแม้นเนี่ยท่านเป็นคนที่เห็นคนที่มีพิรุษ
ว่าอย่างนี้ดีกว่าช่วงวันเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
คุณยายเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านสังเกตเห็นผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวมิดชิดนะ
หมวกแก๊ปด้วยกำลังเก็บ พับบันไดเหล็ก
ใส่ท้ายรถเก๋งสีขาวนะครับที่ขับมาจอดหน้าบ้านของเธอ
โดยไม่มีท่าทีรีบร้อนค่อยไปค่อยทำ
เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่คนร้ายเนี่ย
มาชิงทรัพย์บ้านอาม่าน่ะที่ขายของชำน่ะ
ส่วนตัวท่านคิดว่าคนร้ายเนี่ยต้องเป็นคนที่ทำงานเป็นช่าง
เพราะว่าขึ้นหลังคาบ้านแล้วสามารถลงมาจากฝ้าได้
โดยที่ไม่มีใครสังเกตไม่มีใครได้ยินเลยครับ
นี่ฮะเบาะแสนี่เดินออกมาแล้วฮะ
นี่ค่ะก็ชัดเลยนะคะ อืม ครับ